ไปดูเมนูอาหารแปลกอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือไข่มด

ใช่ค่ะคุณเป็นคือเขาแบบหายากเป็นของหายากแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงมากเลย
ตอนนี้เขาบอกว่ากิโลกรัมนึงเนี่ยพันบาทนะ

มีนายนกเล็กพ่อค้าอาหารพื้นบ้านนำไข่มดดินมาวางขายเป็นวันแรก
หลังจากออกขุดหาตามป่าตามท้องทุ่งนะคะในเขตอำเภอบางกระทุ่ม
ได้มาวันแรกประมาณหนึ่งกิโลกรัม
ก่อนที่จะนำไปล้างกรองด้วยผ้าขาวบางแล้วก็มาวางขาย
กิโลกรัมหนึ่งก็หนึ่งพันบาทค่ะ
ได้รับความสนใจจากชาวพิศนุโลกนะคะ
ซื้อไปประกอบอาหารโดยเฉพาะยำไข่มด

ขายดีขนาดที่ว่าผ่านไปสิบนาที
ไข่มดดินที่นำมาขายเนี่ยเกลี้ยงไปเรียบร้อยแล้วค่ะในจานจานนี้นะคะ
ทำให้ลูกค้าขาประจำหลายรายก็ผิดหวังกันไป
พ่อค้าก็เลยบอกว่าขายหมดวันนี้แล้วเดี๋ยวจะไปขุดหาไข่มดดินมาขายในวันพรุ่งนี้ต่อ
ถ้าเกิดใครไปวันนี้แล้วหมดไม่ทันรอกันเลยพรุ่งนี้ตั้งแต่เช้าตรู่

ใช่ค่ะเขาบอกว่าฤดูการนึงเนี่ยนะ
ขายได้ร่วม เจ็ดถึงแปดหมื่นบาทนะคุณ

แต่ว่ามันมาเป็นช่วงเป็นฤดูกาลนะไม่ได้มาตลอดทั้งปี
ต้องค่ะดูลักษณะของเขาจะเป็นแบบนี้

ผมบอกตรงเลยว่าไอ้ไข่มดดินแบบนี้ผมไม่เคยเห็นนะ

ก็เป็นเมนูแปลกเราเคยเห็นแต่ไข่มดแดงไงนะ

อยากกินน้องใบตองเพราะว่ามันแปลกครับ

ยวนิดนึงอะคุณ อย่าเลยนะคะ